กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีเรื่องราวดีที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญมาอยู่ในรายการเราด้วยนะคะ
รับเชิญคนนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นสาวสวยสายฮาไปที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะตลอด
ไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่ใครแต่ว่าคือพี่ชมพู่ทันสิตานั่นเองสวัสดีค่ะ

โอ้โหมาพร้อมกับความสดใสเลยวันนี้

ใช่ค่ะพี่ผู้ดูสดใสจังเลยอะว่าที่เจ้าสาวค่ะ
เดี๋ยวถ้าเขาไปกันทั้งประเทศนี่คือยังไงคะ
ก็ร่วมแสดงความยินดีที่บ้านของตัวเอง

สวยจังมากพี่ผู้อันนี้คือภาพพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพรีเวดดิ้งที่ไปถ่ายเนี่ยก็จะมีสองสอง สองช็อตสอง location นะก็ค่ะ
คือถ่ายในร้านอาหาร หนึ่งช็อตครับ

ช็อตก็จะละลากันไป

แล้วเตรียมตรงเตรียมตัวจะเป็นเจ้าส่งเจ้าสาว
โอ้โหยากไหมต้องเข้าคอร์สต้องดูแลยังไง
เพราะว่าทำงานก็หนักช่วงนี้
คุณบอกเลยนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คือเราได้คอร์สเจ้าสาวเนี่ยจากหลายที่มาก คือทุกคนก็แบบว่า ค่ะ
พี่ชมพู่คะจะแต่งงานเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
เอาจริง ๆทำงานทุกวันวิ่งวันละสามสี่งาน เมื่อคืนก็ตีสาม

ปี้คือทุกอย่างต้องแฮปปี้ไปหมด

ใช่เงินก็ต้องเอาความรักก็ต้องดี

เห็นพี่ผู้แบบทำงานอะไรนะงานส่วนตัว
งานวันหนึ่งวิ่งหลายงานแถมมีออกแดดอะไรต่างด้วย

เอาจริงเหมือนชีวิตเราวางมาตั้งแต่อย่างนี้
ตั้งแต่เด็กๆนะ คนต่างจังหวัดใช่ไหมคนบางแสนนะ
เราก็เล่นน้ำทะเลขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกแดดตั้งแต่เด็ก
มาเข้าวงการสายเราก็เป็นแบบนี้อีกมันก็จะไม่ใช่งานสวยงามอะ
เรียกได้ว่าทำงานออกแดดแล้วก็ท้าแดดตลอดเวลา
รวมถึง นิสัยตัวเองเวลาพักผ่อนไม่ใช่ทำงานเนี่ย ค่ะ
ก็เที่ยวหนักมากอย่างที่เห็นเนี่ย ใช่พี่ผู้ชอบไปเที่ยวนะ
ไปทะเล ฉันเป็นคนบางแสนนะ เป็นคนแบบชลบุรีอยู่ทะเลแต่เด็กแต่ก็ชอบทะเลมาก
เอะอะก็อยากไปเที่ยวทะเลชอบแบบเห็นวิวกว้าง
แล้วทีเนี้ยเป็นคนนิสัยเหมือนผู้ชาย คือขี้เกียจดูแลตัวเองอะ ค่ะ
ไม่กลัวดำเหรอ คือกลัวแบบกลัวไหมออกมาไม่ได้นึกตอนนั้นหลายคนจะเห็นว่าอะ
มีความรู้สึกว่าใช้ชีวิตให้เต็มที่
วันนี้ที่เราไปทำอะไรแต่ละอย่าง
เราจะทำให้มีความสุขที่สุดจะเต็มที่ทุกอย่าง

เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่แบบไม่ดูแลตัวเองเลย

ครับ คือเกลียดการทาครีมที่ใส่เหมือนผู้ชายคือทาแล้วแบบ

พอทาแล้วคุณผู้ชมเป็นไหม ทาครีมกันแดด ค่ะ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
โกรธแล้วผู้ชายทักแบบว่าผู้คือไม่ต้องหน้าสดได้ไหมวันนี้พอดีเพื่อนมา

พูดแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหมวันนี้เพื่อนมาหาอะไรอย่างนี้
คือกลายเป็นอายแทนแฟนว่าแฟนหน้าพังอะ ครับ

เคยเป็นป่ะที่เวลาส่องกระจกแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

ไปทำอะไรมาทำไมฝ้าขึ้นไปทำอะไรมาทำไมหน้าพัง

ใช่แต่ว่าดูวันนี้นี่ผุดผ่องมากเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าพอโดนทักแบบนั้นนะคุณผู้ชม
หลายคนที่เป็นจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันสำคัญกับชีวิต
จากเรื่องเงินทองเรื่องอนาคตของชีวิตเนี่ย
เรื่องความสวยความงามเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความสุขของจิตใจจริง

ทีนี้พอทักแบบนี้ปุ๊บไม่ได้แล้วต้องดูแลตัวเอง
จากที่ไม่ดูแลตัวเองนะก็ต้องพยายามไปหาคุณหมอก็เสียตังค์หลักหมื่น
หลักแสนแพงมากพยายามหาครีมอะไรที่เขาว่าดี
คนรอบข้างเขาใช้อะไรวะ
มีบางคนใช้ สาม วัน สี่ วัน ห้า วันแล้วหน้าใสอะ
แต่หลังจากนั้นพอมาเจออีกทีหน้าพังไปเลยนะจ๊ะ

ทีนี้ก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะ
แต่โชคดีมากมาเจอหมิงอรินมาศ

คุณแล้วหมิงกับแม่เมื่อก่อนเวลามางานมาคู่กันนะ
แล้วจะบอกเลยว่ามีอยู่ช่วงนึงหมิงกับแม่เหมือนเป็นโลโก้คนเป็นฝ้า
คือหมิงเป็นฝ้าหนักมากมีอยู่ช่วงหนึ่ง
หมิงไม่เท่าไหร่แม่หนักกว่า

สองแม่ลูกคนนี้เขาไปทำอะไรมาเขาแอนเจอร์เขาชอบท้าแดดอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกับ เราเลย แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็มาเป็นปื้นแบบหนักมากชอบเที่ยว

เพราะตอนนั้นเราไม่กล้าทักเขานะว่าแบบหมิงไปทำอะไรมาทำไมหน้าโทรม

แต่มีอยู่ช่วงนี้ที่กลับมาเจอกันอีกที ค่ะ
เฮ้ยเขาไปทำอะไรมา หน้าดีขึ้นเลย
เข้าไปถามเลยจ้ะแม่แม่หวัดดีจ้ะแม่ไปทำอะไรมา
หมิงไปทำอะไรมาหมิงบอกผู้สิหมิงดูหน้าผู้

แล้วหมิงว่าพี่ผู้หมิงไปเจอตัวช่วยที่ดีมากเลยก็คือตัวตัวมาร์ค

แบบชมพู่เล่าเนี่ยนะหรือเป็นเหมือนคุณหมิงแล้วก็คุณแม่ที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ฝ้าเป็นปื้นๆนะนะฝ้าแดด

ค่ะ เพราะจะบอกว่าเวลาไปพูดอะ คือเวลาบอกโปรโมชั่นอะทุกคนจะไม่ทันแล้วมาบ่น
ใช่ว่าจดไม่ทันเลยยังไงซื้อทางไหน

ตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้เบอร์นี้โทรไปก่อนได้เลย
ไปปรึกษากันเลยว่ามีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน

เพราะว่าชมพู่เชื่อว่าในประเทศไทยหลายคนมีปัญหาแบบนี้

แต่พอหมิงแล้วก็คุณแม่แนะนำให้ชมพู่ใช้ก็คือตัวนี้
แล้วจะเป็นตัวมาร์คใสแบบนี้นะ

คุณลองดูคุณป้ายไปก่อน อันหลังมือ อ่านป้าย
ฉันจะบอกว่า เขาว่าเข้มข้นมาก ข้นมากเลย

ปกติเวลาเห็นมาร์คเนี่ยก็คือจะเป็นมาร์คขาวๆ
แล้วเคยเห็นไหมคนมักแตงกวามักมะเขือเทศแล้วตื่นมาแล้วผีหลอกอะ
ตกใจ คุณ อันเนี้ย คือเข้มข้นมาก แต่พอคุณทารู้สึกไง มันเป็นใส แล้วมัน
คุณลองทาเข้าไปสิแล้วระหว่างที่ ฉันพูดส่วน ผสมเนี่ย อะเดี๋ยวลองทานะ
มันจะซึมเข้าผิวคุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่าดีมากๆ
ตัวส่วนผสมเนี่ยนะที่ชมพู่ชอบที่ไปศึกษามาเนี่ยนะ
เขาจะมีอควอใช้ ห้าพัน คือจะทำให้ผิวหน้าเราอะฉ่ำน้ำ ค่ะ
เคยทาครีมอะไรแล้วหน้าแบบแห้งตึงป่ะอันนี้จะทำให้ผิวเราฟูอ่ะ
คือตอนนั้นที่มีข่าวออกมาว่าเป็น เขาเรียกว่างานปาร์ตี้อะ
ที่เพื่อนจัดให้อะงาน งานสละโสดอะตัวเองคืนนั้นฉันนอนน้อยมากนะ ค่ะ จ้า
แต่อีกวันฉันโบกปุ๊บตื่นมาผิวฉ่ำน้ำด้วยตัวอควาไทยห้าพันนี่แหละ
คือหน้าโทรมๆโบกคืนเดียวเขาเรียกว่าการสวยเร่งรัด
คืออะไร คะคุณคุณเข้าใจคำว่าโดรนตอนนี้
ที่บินข้างบนอากาศยานไร้คนขับ
ช่วยเข้าไปจัดปัญหาได้ตรงจุดมากคือผิวจะกระจ่างใสแบบธรรมชาติ
คือย้อนวัยอันนี้หน้าที่ขึ้นอยู่เนี่ยคือหน้าของคุณแม่ทีมงาน
ที่เจอกันมาตลอดเลยนะซ้ายมือเนี่ยคือคนที่เริ่มมีปัญหาเนี่ย
การโดนแดดจากการโดนแสงอะไรก็แล้วแต่จะเป็นปื้นๆอย่างนี้เห็นปะ ครับ
คือถ้าหน้าสดไม่รอดนะจ๊ะแต่พอสักระยะหนึ่งหลังใช้เห็นไหม
คือไม่ได้หายไปเลยนะ มันก็จะจางลงใช่ไหมคะ
แต่ว่ากระจ่างใสขึ้นและจางลงจะบอกว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่มีสารประหลอดไง
คุณผู้ชายพี่ติ๊กเจษดา

พี่ติ๊กเจ็ดเข้าป่าตลอด นั่นสิ

เอาต้องให้คุณชนะใช้แล้วค่ะพี่ผู้

คือต้องบอกว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบว่าน่าอายและปัจจุบันนี้
เพราะว่าการดูแลตัวเองการ healthy การทำให้ตัวเองดูเด็กลง ดูไม่แก่ดูสดใสขึ้น ค่ะ
นี่คือสิ่งที่จำเป็นมาก แล้วพออะไรมันดีภายนอกอะ จิตใจเราก็ดีขึ้น ใช่
แล้วจะบอกเลยนะที่ให้จดเบอร์เมื่อกี้นี้นะนี่จะบอกแล้วนะ
เพราะปกติเนี่ยนะคือเป็นโปรเพื่อคนหน้าพังจริง
เชื่อว่าคนที่ฟังอยู่อะร้อยหนึ่งมีเก้าสิบคนที่มีปัญหาเหมือนอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงความสดของตัวเองเรารู้อยู่กับใจว่ามันพังแล้วมันแย่
ดังนั้นอย่าปล่อยเป็นปัญหา เพราะว่าชมพู่เนี่ยเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
บอกเลยนะปกติหนึ่งกระปุกเนี่ยนะคะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
แต่วันนี้นะจ๊ะลดพิเศษเหลือ สองพันเก้า
ฟังก่อนนะปกติตามห้างเวลาเขาเซลล์เนี่ย
เขาเซลล์อย่างมากก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
แต่วันนี้ที่ให้เนี่ยคือลดหลักพัน

สิบสายแรกที่จดเบอร์ไว้ก่อนหน้านี้นะ

เท่ากับสามกระปุก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
จากปกติ สาม กระปุกถ้าคุณไปซื้อนะ
หลักหมื่นนะจ๊ะวันนี้เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แต่ว่าสายที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เข้ามาไม่ทัน

เอางี้ให้เพิ่มกันละกัน สำหรับทาง ไลน์ แอดนะคะ ค่ะ

แอดมานะคะที่ แอท ทีวี

ทั้งหมดเนี้ยให้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามกระปุกจากหมื่นกว่าบาท
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเดี๋ยวขอแอดไลน์แป๊บนึงค่ะ
คุณที่ให้จดเบอร์ก่อนเพราะว่าจะบอก เวลาไปเนี่ยหมดเร็วมาก ค่ะ
ใช่ ขอบคุณมากเลย วันนี้ขอบคุณพี่ผู้
เคล็ดลับดีกับการเป็นว่าที่เจ้าสาวแบบนี้

ยินดีด้วยยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ

แหมได้เคล็ดลับสวยแบบนี้ดีที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชม